คุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวสุดแซ่บคุณไอซ์อภิษดาอยู่วงการมาไม่เคยมีข่าวเสียหาย
พอช่วงเธอท้องเท่านั้นแหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้โหข่าวแบบดราม่าเยอะมากบอกว่าตราหน้าเลยนะ
มีข่าวลือบอกว่าไอ้อภิษฎาเป็นเมียน้อย
แล้วซุบซิบแล้วคุณนึกภาพดิ
กำลังท้องกำลังไส้จะเครียดขนาดไหน
ฟังเธอเปิดใจเรื่องนี้หน่อยค่ะ

เขาไม่เคยแต่งงานกับใครเขาไม่เคยมีลูกกับใคร

อะ โอ้แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ

ถ้าเราเป็นคนที่แบบรับมือไม่ได้อะ

ใครเจอแบบนี้สติหลุดอยู่แล้ว

การที่ I ignore เนี่ยแหละ อืม

ฟังแล้วเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตอนนั้นเขาเครียด จนจุก
คุณผู้ชมคือเหมือนโดนกล่าวหา
มาแบบมาลอยเธอก็พูดชัดเจนนะว่า
เขาคนนั้นคือหมายถึงสามีเธอนะ

เอาแล้วเธอจะเป็นเมียน้อยเขาได้ยังไง
ไม่ได้แย่งใครอะ ไม่ได้แย่งใครมานะ

ค่ะถือว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรก

หนักแน่นนะแต่น้ำตาเนี่ยเหมือนคลอ

ตอนที่ไอซ์กำลังตั้งท้องอยู่ตอนนั้น

เมนต์หาว่าไอซ์เนี่ยเธอใช้สามีร่วมกับฉันนะ

ไอซ์ก็พูดเลยว่าคนคนนั้นใจร้ายมากจริง
คือรู้ทั้งรู้ว่าตอนนั้นไอ้อภิษดาท้องอยู่

ถ้ามันส่งผลกระทบกับลูกเธอในท้องเธอจะเป็นยังไง
ถ้าเกิดว่าวันนั้นไอซ์ไม่เข้มแข็งพอ
คิดบ้างหรือเปล่าว่าเธอและลูกในท้องจะเป็นยังไง

คนอื่นจะตอบโต้กับคนที่เป็นประเภทแบบนี้ยังไง

ไม่ตอบโต้อะไรกับคอมเมนต์ลบแบบนี้ทั้งนั้น
ถ้าวันนั้นเธอไม่ได้ท้องเธอบอกเลยว่า
การโต้กลับไม่ใช่การนิ่งเฉยแน่นอน
แล้วก็บอกด้วยว่าการที่ทำให้เธอนิ่งได้
ก็น่าจะเป็นผลมาจากที่เธอปฏิบัติธรรมมาตลอด
รวมไปถึงมีครอบครัวแล้วก็เพื่อนคอยซัพพอร์ต

พอพูดถึงเรื่องครอบครัวนี่เองคุณผู้ชมค่ะ

บอกว่าในช่วงเวลานั้นมันยากจริงที่จะผ่านไป
มีกำลังใจจากครอบครัวที่เคียงข้างค่ะ
ก็เลยผ่านเรื่องราวร้ายมาได้นะ
คุณผู้ชมรอติดตามการเปิดใจแบบเต็มเลยนะ

แล้วก็ทางยูทูปไทยรัฐออนไลน์นั่นเองค่ะ
เคลียร์ชัดไอซ์ไม่ใช่เมียน้อยใครค่ะ
แล้วต้องบอกว่าเป็นน้ำตาแห่งความแบบเขาเรียกอะไร
ใจอะ แต่อัป ใช่มันเก็บอยู่ในใจนะ
ตอนนี้นะคะชีวิตคุณไอซ์ก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ

เขาเรียกลูกเขาว่าฝรั่งน้อย

น่ารักมากลูกคุณไอซ์แล้วคุณไอซ์เป็นแม่แบบเป็นแม่ที่ดีมาก
ลูกเก่งมากน่ารักสุดค่ะ

พลาดคุณผู้ชมค่ะให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาลูกผู้หญิงคนนึงขนาดนี้คุณผู้ชม